จังหวัดสระบุรีครับจอดอยู่เลนซ้ายสุด แล้วไม่ยอมขยับไปไหนทั้งทั้งที่มีรถฉุกเฉินเขาจะขอทาง
รถแถวนั้นก็บีบแร่เตือนเขาก็ไม่ขยับคนขับรถบัสโบกมือว่าแบบให้รอก่อน
แล้วก็ไม่ยอมขยับให้ด้วยเอาไปดูคลิปกันค่ะ

นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะด้วยความที่ฝนตกภาพก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
แต่ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกรถบัสว่ารถพยาบาลมา

บีบแตรเตือนว่าให้ขยับให้หน่อยเพราะเขาขอทางจอดแช่อยู่เลนซ้ายเฉยเลยอะแล้วไม่ขยับไปไหน ใช่ ค่ะไม่ยอมขยับค่ะ ข้างหน้าเขาก็โล่งนะเลนซ้ายแต่เขาไม่ ขยับ
ไม่แน่ใจรอรับส่งอะไรพนักงานหรือเปล่าที่ใช้รถบัสนี้อะนะ
ทีมข่าวของเราก็เลยได้คุยกับพลเมืองดีที่ลงจากรถ
โวยคนขับรถบัสที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะ
คุณเกมค่ะเขามีอาชีพขับรถยก
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างรัตนัตรัยสระบุรีด้วยค่ะ
เขาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของเขาเอง

จอดติดไฟแดงอยู่นะคะแยกทางเข้าโรงพยาบาลสระบุรี
รถของเขาอยู่เลนกลางตรงนั้นเป็นถนนสามเลน
แล้วเลนซ้ายสุดจริงมันผ่านตลอดนะคะ

แต่แล้วนั่นรถพยาบาลเพิ่งผ่านไป ใช่ค่ะแล้วรถบัสคันนี้แช่ซ้ายอยู่อะ
แล้วเป็นเลนซ้ายที่ผ่านตลอดแล้วมันกำลังจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แล้วมาจอดตรงนี้แสดงว่าแช่ซ้ายเพื่อรอกั๊กจะเข้าขวา

แล้วรถรถพยาบาลเขาก็ไปไม่ได้
เขาเปิดไซเรนรอแบบสองสามนาทีเลยนะ
คุณเกมเขาบอกว่าผมทนไม่ ไหวตัดสิน ใจ ลง จากรถ เฮ้ย โรงพยาบาล เว้ย ไม่ใช่ ล้อ
ไปบอกคนขับรถบัสทั้งที่ฝนตกหนักนะ
ครับลงไปเลยอะแล้วไฟเขียวพอดี
คนขับรถบัสขยับแล้วยังไงคะก็ไปเลนกลางแบบช้า
กว่ารถพยาบาลจะผ่านไปได้
แล้วแยกตรงนี้คุณเกมบอกว่าขับผ่านบ่อย

รถจอดแช่เลนซ้ายบ่อยมากเลยอะ

บอกว่าเหมือนทำทำแบบว่าเออให้รอก่อน
พี่มีรถพยาบาลไม่เห็นเหรอ
บางคันเขาก็มาแบบไม่อยากต่อต่อต่อแถวอะพี่
เขาก็จะมาจอด ไปเลาะซ้ายเลาะ
เป็นคนบกพร่องมักง่ายว่างั้นเถอะ

นี่ค่ะก็คืออย่างที่คุณเกมบอกเลยค่ะ
ว่าเป็นความมักง่ายใช้คำนี้ได้เลยนะคะ

คือรอสัญญาณไฟค่ะแต่ตัวเองมาเลนซ้าย
ก็เพราะว่าเลนซ้ายมันโล่งไงมันผ่านตลอดไง
คุณมาแล้วคุณรอไฟฝั่งขวา

แต่ตอนนี้เขารถติดกันอยู่ติดสัญญาณไฟคุณก็ ตีซ้าย มา ใช่ก็เลย รอ

โอ้โห คุณเกมเลยฝากบอกเลยนะคะว่าทุกนาทีมีค่านะ โอ้โห
สำหรับชีวิตที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะ
เห็นรถพยาบาลเห็นรถฉุกเฉินต้องหลบให้ค่ะ
คุณเกมก็บอกว่าขออภัยที่อาจจะใช้คำรุนแรงไปหน่อยตามในคลิปเสียงนะคะ
เพราะว่าก็อยากจะให้รถพยาบาลไปส่งผู้ป่วยส่งคนไข้ให้ถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ
แต่กรณีนี้เนี่ยต่อให้ไม่ใช่รถพยาบาลที่ขอทางอยู่ด้านหลังนะ

เขาเลนซ้ายผ่านตลอดแต่ว่าคุณเหมือนกับคุณตีซ้ายมาเพื่อจะ
กะว่าถ้าไฟเขียวคุณก็ขวาไปเลยแต่ทีนี้มันไฟแดงคุณก็ต้องกัก
ยอมไปต่อแถวฝั่งขวาไงเพราะเลนซ้ายมันจะโล่ง